ตอนนี้นะคะมีนักฟุตซอลหนึ่งคนค่ะที่ชื่อว่าปานัทกิติพานุวงศ์เป็นดาวรุ่งมากๆนะคะ
ดึงตัวมาร่วมทีมค่ะ ซึ่งตัวตนของปานัทจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานของคุณมนุชาเจอมูลค่ะ
แม้ชื่นชอบฟุตบอล แต่ฟุตซอลคือกีฬาที่ปานัทรักและทุ่มเทฝึกฝีเท้า
มันอยู่ที่คนชอบครับแต่ว่าผมว่าฟุตซอลมันสนุกกว่าครับ มันเป็นเกมที่เกมไวครับโต้ไปโต้มาอย่างเงี้ยครับ
ก็หนึ่งเลยก็อาชีพอะครับ แล้วก็ความสนุกเป็นเป็นเหมือนว่าเป็นชีวิตประจำวันของผมครับ
ปานัทเป็นชาวจังหวัดสมุทรปราการชื่อเล่นพัตเตอร์ แต่เพื่อนๆเรียกสั้นๆว่าเตอร์
เขาได้เป็นนักฟุตซอลอาชีพสังกัดสโมสรราชนาวีลงสนามลีกสูงสุดในฤดูกาล สองพันสิบหก เป็นครั้งแรก
ฝีเท้าโดดเด่นจนได้รับการเรียกติดทีมชาติ ชุดแชมป์ฟุตซอลอาเซียน สองพัน
เหตุการณ์ที่บีบคั้นหัวใจที่สุด คือรอบรองชนะเลิศที่ไทยพลิกชนะมาเลเซีย ห้า ประตูต่อ สาม
ตอนทีมชาติครับครับที่ลงไปเปลี่ยนเกมตอนเจอมาเลเซียครับ
ก็ ว่ามิเกลให้ลงตอนโดนนำอย่างเงี้ยผมก็กดดันครับ
ก็คิดว่าถ้าสมมุติว่าเราทำพลาดอะไรมาอย่างนี้ก็อาจจะถึงแพ้เลยครับ
สังกัดเดียวกันกับเนิร์สจีรวัตรสอนวิเชียรนักฟุตซอลในดวงใจ
บาสสรศักดิ์ภูลจังหรีดและเขาก็ยังเป็นเพื่อนร่วมห้องในแคมป์ทีมชาติด้วยค่ะ
เตอร์ต้องพกโทรศัพท์ตลอดเวลาคือแบตหมดไม่ได้อะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็ชอบแบบกวนเวลาอย่างนี้

เป็นครับเป็นคล้ายตัวโจ๊กครับแต่เป็นเด็กครับ

ฮอตมากแบบว่า รับไม่ทันนะครับโทรศัพท์
เตอร์ปานัทจะมีอายุ สิบเก้า ปีวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้
เป้าหมายของเตอร์อยู่ที่เกมลีกและทีมชาติ

แล้วก็หวังที่จะมีชื่อติดทีมชาติยาวครับ
ครับผมก็อยากจะก็อยากจะเข้าชิงในรายการนี้ครับ